กระจายความสนุกบุกไปทั่วทุกภาค
จากอบตมหาสนุกโฉมใหม่
ชื่อใหม่เป็นอบจมหาสนุก
ขยายพื้นที่ความสนุกจากตำบลสู่จังหวัด
เพิ่มเติมความหากับปริศนาชวนชะงน
ของที่อยู่ในถ้วยมันคืออะไร
เฮ้ยอะไรอะไรจิกมืออะไรจิกมืออะไรอะไรจิกมือ
และสัญหาความอร่อยด้วยจานเด็ดติดดาวประจำจังหวัด
นี่คือแกงหน่อสับปะรด

จัดเต็มจัดหนักบุกไปทุกภาคทั่วไทย
กับรายการอบจมหาสนุก
ทุกวันอาทิตย์บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ